ครับผมก็เจอกับน้องๆ
หลายคนวันนี้ดีครับเจอน้องต่อ
ดีครับ เวลามาทำงานด้วยกันแล้วก็จะ สนุกสนานฮะอืมชอบครับ
ทางถนัดเราเลยไหมคะทางแบบแบบนี้ แฟชั่น แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย สาย แฟชั่น อะไรอย่างงี้ ก็

ใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พยายามน้อยลงฮะเพราะว่าแบบ
มันก็เริ่มโตขึ้นอะไรเงี้ยจะใส่สี

เราก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้มันเข้าใกล้จุดจุดเดิมให้เร็วที่สุด
Down หรือยังคะแบบว่าอ่ามันกลับขึ้นมา happy แล้วคือพยายามมันก็พยายามมันก็ happy ขึ้น
อ๋อจริงๆเป็นวงที่ผมชอบมากเลยใช่ผมก็เล่น

ก็แบบผมแค่พยายามไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้แล้วเหมือนกันคือผมรู้สึก
ว่าถ้าเรายุ่งกับเรื่องนี้มันก็ไปไหนไม่ได้สักที เราก็ต้องพยายามจะแบบก้าวหน้า

มันก็เศร้าน้อยลงนึกออกไหมเราก็
เริ่มใช้ชีวิตปกติ เริ่มเจอเพื่อนมาก

ครับพี่ขอโทษ

ไหลอะไรอย่างงี้อยู่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นคนจับตามองว่าแบบหลังจากพีทสัมภาษณ์เสร็จพีทแบบ ร้องไห้อ่าเดินร้องไห้กลับ บ้าน อะไรอย่างนี้เดินน้ำตาไหลออกไปจาก งาน

ก็ ปกติอะผมว่ามันก็เป็นธรรมชาติเราก็เป็น
มนุษย์ ปกติมนุษย์ทั่ว

ณวันนั้นที่เราเปิดใจนี่คือเราเศร้า

ขนาดนั้นเลยใช่ไหม ท่านไม่เคยพูด แค่นี้ ชาวเน็ตบอกว่าเราแบบแข็งแรงมากตอนที่ต้องยิ้มสู้กล้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแข็งแรง

มันก็ต้องก้าวผ่านเรื่องให้ได้เราก็ต้องพยายามฮึบให้ตัวเอง นะ
ณวันนี้เองยังมีแบบคลอคลออะไรอย่างเงี้ย ไม่

เราเราก็หากิจกรรมทำไปเรื่อยๆ

อย่างบางข่าวแบบว่าภาพลงภาพหลุดนี้เราได้มีติดตามบ้างไหม

แต่ว่าคือมันก็สุดท้ายนะ มันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วอะ มัน
ของเรามันสิ้นสุดนะวันที่เราพูดไปแล้ว

ภาพหลุดและ คือได้เห็นใช่ไหมคะอย่างภาพล่าสุด เหมือนมันเริ่มมีภาพออกมาเรื่อย เหมือนคน เริ่มเริ่ม ปล่อยภาพที่ไป ปาร์ตี้กับ

มันจบไปในโฟกัสที่ว่าเฮ้ยผมว่าเขาเลิกกันแล้วนะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผม อืม
จริงพี่คาใจไหมคะกับเรื่องที่ว่าหลายคนมองว่ามันเป็นการคบซ้อน ผมไม่คาใจอะครับ
มันเกิดขึ้นไปแล้วมันจบไปแล้ว
เราจะเอามันกลับมาเป็นแบบเหมือนเรื่องที่เรามานั่งคิด
ว่าเราก็ปล่อยมันไปเถอะเราก็ก้าวข้ามผ่านไปเถอะ จริงๆเราเรามีสะอึกกับแบบข่าว

เพราะว่าเรายิ่งดูเป็นห่วงเพราะว่าก่อนวันสัมภาษณ์เราก็ได้โทรไปให้กำลังใจ น้องเขา ให้กำลังใจเขา อ่า
ครับ ก็มีก็มี

ค่อยากแบบเออเฮ้ยโอเคนะ
ขึ้นนะ อืมแล้วพอได้ฟังน้องเขาสัมภาษณ์เรารู้สึก ก็ก็เป็นในแบบที่เขาพูด

คือพอมันเป็นเรื่องของเขาแล้วผมก็ต้องปล่อยเขาอะ
เขาแบบเออเขาก็ควรจะโตในแบบที่เขาตั้งใจจะเป็นแบบที่เขาอยากจะเป็น
แต่จากกระแสนี้จะทำให้เป็นไฟเราขายดีมากเลย เออ

ผมเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็
ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบเออหลายๆคนมายื
แชร์ไหมเยอะมาก เห็นฮะเยอะมาก
ก็จะมีมีคนบอกเยอะมากจนเวลาในออฟฟิศเราก็ต้องมานั่งแบบ
วางแผนว่าจะทำไงให้เราขายทันว่ะ
มันก็เลยมาวุ่นเรื่องนี้เป็นหลัก เออ
มีไปเดินดูธุรกิจใน เซ็นทรัล บ้างไหมคะคนต่อ แถว เช็ค ไหมคะ ก็
สงสารพี่ๆน้องๆพนักงาน
เราก็แวะไปเยี่ยมเอาขนมไปให้ไปคุยด้วย

ปลายปีมีโบนัสแน่นอนเนาะ ก็ต้องมี
หลายๆคนนี่แบบว่าอยากตามใจพีทมากเลยเห็นแบบ ว่า เออ
โปรโมเตอร์เลยอยากมาเป็นสะใภ้เออเซ็นทรัลอะไรอย่างงี้เออแล้วว่า
เหมือนเข้าคิวรอแหละ ขอบคุณมากที่แบบเออ
ทุกคนให้กำลังใจผมแค่รู้สึกว่าสังคมเรามันน่ารักดีที่แบบ
เวลามีอะไรก็ตามคนก็เป็นห่วงกัน

ก็จะขึ้นไงเราก็จะได้อ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบเออก็บางคนก็มีกลยุทธ์ในการกินแบบ
เออ เออ ยินรู้สึกไงบ้างเออมันเป็น เออ มิติการ ให้กำลังใจรูปแบบใหม่ เหมือนเป็นรูป แบบใหม่ ของการ ให้กำลังใจ อะไรอย่างเงี้ยรูปแบบใหม่

ช็อกไหมคะวันแรกที่เห็นข่าวว่าเฮ้ยมันขายดีจน
คือมันขายหมดเพราะเราไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์
แบบฮะเป็นไปได้ไงวะ ขายดีที่สุด
ใช่ครับมันมันขายของหมดนะพี่มันต้องมี
นั่นแหละ ก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไหม ก็

น้องโบเมล ดาครับ นี่ค่ะกับโอเมลดาค่ะ
มีข่าวว่าแบบตอนนี้คุยกัน

ยังบอบช้ำอยู่ คือณตอนนี้มันก็ค่อยๆ

ต้องค่อยๆสู้กันไปลุ้นกันไปครับ แต่ก็ดี ขึ้นทุกๆวันครับ เยียวยาตัวเองยังไง

ตั้งแต่เรียนจบ แผนการเรียนอะไรของเราก็ยังวาง ก็ยังเดินหน้าต่อไป

ปีหน้าครับ โอเคค่ะอะ ล่าสุด เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ค่ะ อ่า อย่างที่คือส่วนหนึ่งอะคนมองว่าภาพที่มันหลุดออกมาค่ะว่าแบบพีทมีส่วนอะไรอย่างเงี้ย ครับ พี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไม

อะไรแบบนี้มันผมไม่ได้อยากจะเห็น จริงๆคือคือเลือกที่จะเสพหรือว่าเลือกที่จะเลื่อนผ่านไปเลย อ่านไหมหรือว่า ผ่าน ข่าว พวกเนี้ยหมายถึงยังไงนะ เวลา เจอ ข่าว
พยายามไม่อ่านเพราะว่ามัน

ตัวเองใหม่ ไม่อยาก อืม เวลาเพื่อนส่งมาให้มีสวนกลับไหมไม่ต้องส่ง

ว่างอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะ ผมแค่รู้สึก
ผมก็ไม่รู้ว่าแบบ เออจะทำทำไม อืม อะสุดท้ายแล้วฝาก
ขอบคุณครับทุกคนที่ให้กำลังใจครับ

มาก โอเคนะคะ โอ้ยเก่งมาก เอาซะคอเคล็ดเลย